เรื่องนะคะเกิดที่ชนบุรีตายเพราะเรื่องเกี่ยวกับที่ดินเหมือนกัน
เป็นเสีย รับจำนองที่ดินนะคะถูกหนุ่มใหญ่วัยสามสิบเก้าปีกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตคาที่ค่ะ
ปมเหตุมาจากประเด็นปัญหาเรื่องของการถ่ายถอนที่ดินนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยหมู่บ้านหนองตะเคียนทองค่ะในอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรี
ท้ายซอยเนี่ยเป็นสวนปามนะคะเจ้าหน้าที่ก็พบศพของนายสมเริก
กรุณาพิพัฒน์วัยห้าสิบเอ็ดปีนอนจมกองเลือดอยู่บนถนน
ตรวจสอบตามร่างกายมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอ
เข้าที่ชายโครงขวาสองนัดศีรษะหนึ่งนัดรวมทั้งหมดก็คือสามนัดค่ะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันตกอยู่ในที่เกิดเหตุห้าปลอก
ตำรวจเขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วนะคะ
ถามชาวบ้านชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายก็คือนายสมเริกเนี่ย กับนายพนัทพรมสุวิชาวัยสามสิบเก้าปีมือปืน
เขามีปัญหาเรื่องที่ดินแปลงหนึ่งค่ะ
คือนายพนัทคนนี้เคยเอาที่ดินแปลงนี้ไปฝากขายไปขายฝากไว้กับนายสมเริกผู้ตายมานานแล้ว
ทีนี้พอครบกำหนดไม่ได้มีการนำเงินไปถ่ายถอนถ้าตามระเบียบแล้วเนี่ย
ที่ดินก็เลยต้องตกเป็นของนายสมเริกถูกไหมเหมือนกับว่าเราเอาที่ดิฉันเอาที่ดินไปฝากไว้ที่คุณ
พอถึงกำหนดปุ๊บดิฉันไม่ได้เอาเงินมาถ่ายถอนที่ดินก็ต้องเป็นของคุณ
แต่ทีนี้ปรากฏว่าทางครอบครัวแล้วก็ตัวนายพนัทเนี่ยให้ผู้ใหญ่ไปพูดคุยบอกว่าจะขอถ่ายถอนที่ดินคืน
แล้วมันตกลงกันไม่ได้ค่ะเพราะว่านายสมเริกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงราคาที่ดินเพิ่มขึ้น
เหมือนก่อนหน้านี้ราคานึงพอเวลาผ่านไปเอาที่ดินมันก็ราคาขึ้นนะ
แล้วก็เลยเหมือนอัพราคาขึ้นว่าอย่างนั้น ทีนี้มีการยื่นเรื่องต่อศูนย์ดำรงธรรม
เพื่อแก้ไขปัญหานี้แล้วด้วยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้ผลอยู่ดี
วันเกิดเหตุนายสมเริกผู้ตายเนี่ยมาตัดแต่งกิ่งปามบนที่ดินนี้
นำรถขนดินมาปรับถมที่ด้วยแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายพนัทผู้ก่อเหตุมาเจอ
ก็พูดคุยกันอีกรอบนึงพยายามเจรจาเรื่องการถ่ายถอนที่ดินผืนนี้
แล้วเกิดกระทบกระทั่งกันสุดท้ายนายพนัทค่ะ
ชักปืนออกมาแล้วก็กระหน่ำยิงนายสมเริกจนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
ซึ่งต่อมานายพนัทก็เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
รับสารภาพว่ามีปัญหาขัดแย้งกับผู้ตายเรื่องที่ดินจริง
พนักงานสอบสวนก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวเตรียมที่จะทำสำนวน
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ